คุณผู้ชมค่ะต่อไปคุณลุงวัยหกสิบปีเดินเข้าไปซื้อของในร้านชำที่รู้จักกัน
ครับ อยู่ดีดีซื้อของอยู่ก้มเงยเงยมีชายวัยรุ่นคนนึงเดินปรีเข้ามาถือมีดเข้ามา
จ้วงแทงคุณลุงเลยแทงแทงเข้าไปแบบนี้ตำรวจรวบตัวได้แล้วนะคะคนร้าย
เขาบอกเขาอ้างว่าทำไปเพราะว่าหมั่นไส้อะ ได้เหรอ โอ้โห
ตอนนี้อ่านี่เจ้าของร้านนะครับ เดินมาข้างหลัง สนิทกันดีกับเจ้าของร้าน
มีคนร้ายมาจ้วงแทงเลยครับโดยที่ลุงแกไม่รู้เรื่องอะไรเลย
โดยที่ไม่ไม่รู้จักกันมาก่อนแล้วก็วิ่งไปเลย
เห็นไหมเนี่ยคุณลุงคนนี้เขาก้มหยิบของอยู่แบบนี้
มาซื้อของที่ร้านชำแล้วชายคนนี้ปรีเข้ามาแทงแทงสามทีแล้ว
ตกใจมากอยู่ก็ปลีเข้ามาไม่ได้รู้จักกันมาเป็นการ
ส่วนตัวหรือไม่ได้รู้จักกันก่อนหน้านี้เลยนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านของนางพิพัทราอุ่นเปีย
เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นคือชั้นล่างเนี่ยเขาเปิดเป็นแบบนี้
เป็นร้านขายของชำอยู่ในพื้นที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
แล้วเจ้าของร้านเธอเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเกิดเหตุเธอเนี่ยเฝ้าร้านอยู่คนเดียวค่ะ
โดยนายทองสุกอาจหยุดอายุหกสิบปีผู้ชายที่ถูกแทงเนี่ยนะ
คุณลุงที่ถูกแทงเขาก็เดินเข้ามาในร้านเพื่อที่จะมาเลือกซื้อสินค้าภายในร้าน
ก็เห็นอย่างที่ในคลิปก้มเงยหยิบของอยู่
ขณะเดียวกันนายรัฐพลจำปาทองอายุยี่สิบปีผู้ก่อเหตุเนี่ย
ถือมีดมานะคะ เป็นชาวจังหวัดบุรีรำถือมีดมา
คือขี่รถจักรยานยนต์มาก่อนแล้วก็มาตะโกนขอซื้อเบียร์
แต่ระหว่างที่เจ้าของร้านเขาเดินหันหลังเพื่อที่จะไปหยิบเบียร์ให้นายรัฐพลเนี่ย
นายรัฐพลถือมีดเข้ามาวิ่งเข้ามาแทงคุณลุงจากด้านหลัง
อย่างที่เราเห็นในคลิปกันครับแทงกันหลายทีอยู่เหมือนกันนะคุณ
แทงด้านหลังหนึ่งแผลด้านหน้าอีกหนึ่งแผลแล้วก็วิ่งหลบหนีไปเลย
เจ้าของร้านบอกว่านี่ แม่ของผู้ก่อเหตุนะคะ
เขายอมรับกับเพื่อนบ้านด้วยเขาบอกว่าลูกชายของเขาก็มีอาการติดยาเสพติด
ไปฟังเจ้าของร้านที่เกิดเหตุกันค่ะอืมซึ่งเจ้าของร้านเขาบอกแบบนี้ว่าคุยกับแม่แล้ว
คือแม่ผู้ก่อเหตุเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าลูกตัวเองเนี่ยเป็นคนมีอาการมึนเมาติดยาเสพติดอะไรแบบนี้
ด้านนายทองสุกนะคะผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเขาบอกว่าตอนที่เขาถูกแทงตอนแรกเขาตกใจ
เพราะเขายังไม่รู้ว่าตัวเองถูกแทงคุณเขาคิดว่าหมากัดหมางับ
เขาบอกอย่างนี้จริงเขาหันหลังก้มอยู่คุณเห็นไหมแล้วก็หมางับเหรอ
จนกระทั่งเขาหันหน้ามาแล้วถูกแทงซ้ำอีกรอบหนึ่งนั่นแหละจังหวะที่ ผู้ก่อเหตุดึงมีดออกจากลำตัว
ถึงรู้ว่าเฮ้ยถูกแทงอะโชคดีต้องบอกว่าโชคดีมีแผลแต่เพียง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
คุณของพระสมเด็จก็คือด้านเมตตามหานิยมแคล้วคลาด